ที่ใกล้ตัวมากแต่ว่าสรุปสุดท้ายกลายเป็นอุบัติเหตุ
คุณลุงท่านหนึ่งนะคะไปปลดทุกข์ในห้องน้ำค่ะ
ปลดทุกข์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขออภัยนะคะ
จะล้างทำความสะอาดอะเนาะก็เอาก้นเนี่ย
หย่อนล้างทำความสะอาดในอ่างรองน้ำซึ่งอยู่ในห้องน้ำนะคะ
แต่ช่วงนั้นเกิดลื่นค่ะลื่นแล้วหงายหลังสภาพหงายหลังอะ
ก้นจ้ำเบ้าไปติดอยู่ในอ่างรองน้ำอยู่ในห้องน้ำแบบนี้
คือจะเอาก้นไปล้างในอ่างเลยอะไม่ยอมเอาขันตักอะนะ

อยู่อย่างนี้สี่ชั่วโมงถ้าญาติไม่มาเห็นนี่นึกภาพไม่ออก
นะว่าต้องนั่งไปอีกนานแค่ไหน นั่นสิฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาช่วยเหลือนะคะนี่เป็นสภาพของคุณลุงกุหลาบทองเพิ่ม
อายุหกสิบห้าปีค่ะตะโกนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในห้องน้ำนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยนะคะบ้านของคุณลุงกุหลาบอยู่ที่ตำบลบ้านแห
อำเภอเมืองอ่างทองเจ้าหน้าที่อาสาป่อเต็กตึงค่ะไปตรวจสอบ
เนี่ยคุณลุงกุหลาบติดคาอยู่ในอ่างรองน้ำเพราะว่าจะเอาก้นเนี่ยหย่อนลงไปล้าง
และขาก็ห้อยออกมานอกอ่างแบบเนี้ยค่ะจากการสอบถามคุณลุงกุหลาบทราบว่า
ก็อยู่คนเดียวแหละบ้านหลังเนี้ยแล้วก็เข้าไปปลดทุกข์ใน ขออภัยนะคะ
เข้าไปปลดทุกข์ในห้องน้ำแล้วเห็นชักโครกไหมมันจะเป็นชักโครกนั่ง
แต่ไม่มีที่กดน้ำ ชักโครกแบบว่าต้องต้องลาดน้ำอะต้องตักขันจากอ่างไปลาดอะเนาะ
พอปลดทุกข์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะย้ายก้นมา หย่อนลงมาล้างที่อ่างรองน้ำ
คือเอาก้นไปแช่ก่อนจะควักน้ำล้างเลยอย่างนี้ เอออ่างจะล้างในอ่างนั่นแหละล้างเลยเนี่ย
เสียหลักพอดีค่ะมันลื่นขาสองข้างมันลื่นฟึ๊ดแบบเนี้ย
หงายหลังค่ะก้นจ้ำเบ้าติดอยู่ในอ่างเลยนะคะ แบบนี้สี่ชั่วโมง
ตะโกนตลอดสี่ชั่วโมงเลยขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่มีใครได้ยินเลย เออลุกก็ลุกไม่ได้ ลุกก็ลุกไม่ได้
จนกระทั่งสี่โมงผ่านไปค่ะสี่ชั่วโมงผ่านไปนายวินัยทองเพิ่มเป็นญาติมาเจอ
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะฟังเสียงเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยหน่อยค่ะ
ปวดขา รับแจ้งกับประชาชนนะครับชาวบ้านครับว่ามีลุงติดในโถ
เลยออกมาดูออกมาตรวจสอบดูครับแต่เข้าไปดูแล้วครับ
มันเป็นโถที่ไว้ชำระล้างครับ ครับ เราก็ไม่รู้ครับ
ลองทุบครับช่วยเหลือดู เปิดมามีแต่ขี้ครับเต็มเลยครับ
ลาดน้ำไงมันก็เลยแบบเต็มแบบนี้นะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่วิธีการช่วยเหลือของเขาก็คือต้องทุบทำลายอ่างรองน้ำอันนั้นไปเลยนะ
เหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เห็นบ่อยนะคะ เหตุการณ์นี้ ใช่ครับ